กลับมาในช่วงนี้ใครที่ยังนั่งแคะขี้ตายังไม่ตื่นดี

กาแฟร้านนี้พอทานแล้วเชื่อเลยคุณผู้ชมครับ

เหรอสูตรเขาดีเหรอคะคุณ คาเฟอีนเยอะ
ที่นั่นเนี่ยเขามีร้านกาแฟที่เรียกได้ว่าไอเดียเจ๋งจริง
รสชาติกาแฟก็ดีพูดถึงรสชาติกาแฟจริงนะไม่ใช่ไปดูภาพ

เป็นไง กาแฟน่าทานไหม ไหนกาแฟ โอ้โห คุณดิฉันยัง

สักแก้วหนึ่งเอาจริง แล้วคุณก็ขายมาอย่างดี มันเป็นร้านกาแฟ
มันเป็นร้านกาแฟจริงแต่ว่าร้านกาแฟนี้เขามีจุดขายคุณผู้ชมครับ
เป็นน้องบันนี่สาว
มาเป็นคล้ายว่าไอคอนของร้าน

อยู่ในซอยข้างตลาดน้องหอย
ถนนใจแก้วตำบลหนองหอยอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ

ได้รับความสนใจจากกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์
มีน้องสาวสวยพนักงานของร้าน
ก็แต่งตัวสวมชุดบันนี่เกิล
เป็นกระต่ายสาวน่ารักสดใสแบบนี้
อยากทานกาแฟก็ตื่นมาปุ๊บแต่งตัวปั๊บวิ่งเข้าร้านนี้เลย

กลยุทธ์ของร้านนี้ก็คือ

มีบรรดาลูกค้าเนี่ยก็แห่ไปซื้อกาแฟกันเป็นจำนวนมาก
บางคนกินแก้วเดียวไม่พอซื้อเป็นสิบแก้วเอาไปฝากคนที่บ้านด้วย
ขนาดนั้น ใช่ครับสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้คือการถ่ายภาพ
เพราะว่าไปทานกาแฟที่นี่แล้ว ถ่ายกาแฟเหรอคะคุณ
บางคนก็ใคร่ที่จะขายกาแฟบางคนก็จะชื่นชอบ
กาแฟเราต้องถ่ายรูปกาแฟสวยลงเฟซบุ๊กไอจี
ใช่ก็มีภาพสวยประกอบด้านหลังเป็นคล้ายพร็อพประมาณนั้นแหละ
ไม่ได้คิดอะไรมาก ถ่ายกับวิวกับบรรยากาศในร้าน

ประมาณนั้นแล้วก็มีพ็อปด้านหลังสวยก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ประมาณนั้น สัตว์ป่าน่ารักอะไรอย่างนี้เหรอ?

แล้วก็ลูกค้าที่มาที่นี่บอกชื่นชอบมาก

บอกว่ามีผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันครั้งละสิบกว่าคน

ส่วนใหญ่เขาบอกเป็นนักศึกษาที่มาทำงานในช่วงว่างจากการเรียน

ลูกค้าที่ไปทานกาแฟที่นั่นนอกจากจะได้อิ่มอร่อยกับกาแฟแล้ว

ถูกต้องเป็นการพัฒนาการศึกษาของไทย
เนี่ยช่วงนี้ฉันว่าคุณชนะชอบทำบุญแล้วล่ะ

เห็นสัตว์อะไรไม่ได้เนอะอยากจะทำบุญ

เอาล่ะใครอยากจะไปจิมกาแฟอร่อยถ่ายรูปเก๋ไปได้ที่เชียงใหม่นะคะ
ฉันว่าเดี๋ยวคุณจะตีตัวล่ะ

ไม่เป็นไรเห็นแค่ภาพก็พอแล้ว
แค่นี้ก็ เลย อิ่มอกอิ่มใจอิ่มอร่อยตา เดี๋ยววันหลังเราสองคนจะเป็นกระ
เดี๋ยวแต่งบันนี่มาเอาไหม